คุณผู้ชมครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับ

แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่นั้นยังคงต้องเจอกับฝนตกหนัก
และแน่นอนครับสถานการณ์ฝนในระยะนี้ยังคงไว้วางใจไม่ได้
มาถึงสุขภาพร่างกายของประชาชนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพืชผักรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่าง
ระยะนี้อากาศมีความชื้นสูง
รวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลต่อสุขภาพรวมไปถึงโรคต่างในระยะนี้ที่ต้องระมัดระวัง
ในแต่ละภาคนั้นต้องเตรียมรับมืออย่างไรกันบ้าง

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน
มีพืชพันธุ์หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ

ชาวสวนกาแฟควรจะต้องป้องกันโรคเกี่ยวกับโรคเชื้อรานะครับ

ควรที่จะดูแลสวนให้ปลอดโปร่งเก็บกวาดใบ

ส่วนใครที่ปลูกลำไยครับในระยะนี้

มีเวลาพักตัวได้นานขึ้นนะครับ

พืชไร่เกษตรกรควรที่จะระวัง
แล้วก็ป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานะครับ

เลี้ยงเกษตรกรควรที่จะยกพื้นคอกสัตว์ให้สูงขึ้นนะครับ

อย่าให้รั่วซึมทำแผงกันสาดกันฝนนะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้สัตว์เปียกฝนจนหนาวเย็น
ซึ่งอาจจะทำให้สัตว์อ่อนแอแล้วก็เป็นโรคได้ง่าย

ดังนั้นควรที่จะดูแลสวนให้โปร่งอากาศหายใจสะดวก

โรคราสีชมพูแล้วก็โรคเส้นดำ

เกษตรกรพื้นที่รวมไปถึงผู้บริโภคนั้น
ควรที่จะเลือกสรรพืชพันธุ์ต่าง

ที่จะมาปรุงอาหารอย่างดีเป็นพิเศษ
เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดผลต่อสุขภาพได้
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าฝนที่ลดลงในระยะนี้

จากการตรวจสอบพบว่าร่องฝน
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุกมาก่อนหน้านี้
ขณะนี้เองถ้าหากเราตรวจสอบพบว่ามีการเลื่อนขึ้นไป
อยู่เหนือเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สีฟ้านี้คือบริเวณที่เป็นแนวที่มีฝนตกชุก
ขณะนี้เองหอบเอาฝนตกชุกไปตกบริเวณทางตอนบนของพม่า
ตอนบนของสปปลาวรวมไปถึงในประเทศเวียดนามนะครับ

ยังคงมีอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเติมเต็มความชื้น
ทำให้สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนได้อยู่
นั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนกำลังปานกลางครับ
ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
ในระยะนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้พื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
ยังมีฝนตกกระจายอย่างต่อเนื่อง

จับตาเตือนภัยนำมาฝากให้กับท่านในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ